เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยง
เพื่อที่จะส่งไปนิคมโรจนะคุณผู้ชม
เครื่องสูบน้ำใหญ่ขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม
สูบไปแล้วก็ไม่สามารถช่วยได้ทันนะคะ
ก็ทำให้เสียชีวิตไปทั้งสองรายด้วยกันนะคะ
นี่คือสถานีสูบน้ำดิบเพื่อส่งไปยังนิคมโรจนะ
ในพื้นที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คือเป็นผู้เสียชีวิตสองรายเป็นชุดประดาน้ำของทีมกู้ภัยเจ้าพระยานะคะ
ถูกท่อสูบน้ำดูดเข้าไปข้างใน
ตอนแรกกู้ภัยช่วยนำร่างขึ้นมาได้หนึ่งคน
ก็คือในนัทธวุฒิล้อมกันนำตัวส่งโรงพยาบาลได้นะคะ
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ส่วนอีกรายหนึ่งคือนายพานุบ้านแย้ม
ร่างเขาติดอยู่ในท่อสูบน้ำ
ก็ใช้เวลากว่าชั่วโมงค่ะถึงจะนำร่างขึ้นมาได้นะคะ
ซึ่งเอ่อเพื่อนร่วมงานเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าชุดประดาน้ำชุดนี้
ได้รับการประสานให้มางมหาใบพัดเรือก็ไม่ทราบ
ว่าตรงจุดนี้มีท่อสูบน้ำขนาดใหญ่เขาก็เลยดำลงไป

ไลฟ์แรกเนี่ยมีทั้งหมดสี่คน
นายนัทธวุฒิเนี่ยลงไปเป็นคนแรกนะคะ
แล้วนายพานุอีกคนนึงที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย

พอดำลงไปเนี่ยเขาบอกได้ยินเสียงเหมือนเครื่องเรือแล่นอยู่
เพื่อนคนอื่นก็ถูกดูดเข้าไปข้างใน
พยายามจะช่วยคนอื่นเพื่อนนะคะ
แต่ว่าก็ไม่สามารถช่วยได้เขาเลยตะเกียกตะกาย

คือเขาพังเรือคือใบพัดเรือ
ลงไปนานไหมกว่าจะถึงเจอแป๊บเดียวครับเพิ่งจะ

โดดลงไปก็ตีตีตีมา แล้วเป็นช่วงจังหวะที่โดนท่อดูด แรงมากครับคือตัวเองถังถึงเนี่ยหลุดจากชุดจากอะไรเลยคือออกมาคือต้องเอาพยายามตัวเองออกมาก่อนกลางแม่น้ำเลย แรงดูดคือมันแรงมาก แสดงว่าท่อเนี่ยจะอยู่กลางแม่น้ำ

ไม่มีมีป้ายบอกอะไรไม่มีอะไรเลยครับอืมใช่

ใช่ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับกู้ภัยทั้งสองท่านด้วยนะคะ
คุณนัทธวุฒิล้อมกันแล้วก็คุณพานุบ้านแย้มค่ะ